เรื่องของการไปดูงานที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็ไปกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

แล้วก็ได้แนวคิดกลับมาเพื่อจะมาพัฒนาศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติของเรานะครับ

การมีศูนย์ฝึกกีฬาที่ดีย่อมเป็นปัจจัยที่สำคัญ
ที่ทำให้ประเทศนั้นประสบความสำเร็จในแวดวงกีฬาระดับโลก
ซึ่งในระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศญี่ปุ่นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพัน
ประสบความสำเร็จบนเวทีโลกในช่วงสหัสวรรษใหม่
ต่างก็เริ่มต้นจากการมีศูนย์ฝึกที่ดีเช่นกัน
ประเทศไทยซึ่งกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่จะพัฒนาให้กีฬาไทยทัดเทียมกับระดับโลก
จึงมีแนวคิดที่จะสร้างศูนย์ฝึกกีฬาที่ครบวงจร
โดยยึดรูปแบบจากประเทศญี่ปุ่นที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทย
ฝึกกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นสร้างบนพื้นที่หนึ่งแสนตารางเมตร
ภายในประกอบไปด้วยสถานที่ฝึกซ้อมของกีฬาต่างที่ครบวงจร
อย่างเช่นกีฬายูโดมวยปล้ำแฮนดบอลและแบตมินตันเป็นต้น

แต่การฝึกซ้อมยังดำเนินการภายใต้สถานการณ์จำลองการแข่งขันจริง
มีการฝึกซ้อมในเวลาที่ตรงกับไทม์โซนของรายการที่จะไปแข่งขัน
ฝึกซ้อมในวัสดุพื้นผิวและอุณหภูมิที่เหมือนกับการแข่งขันจริง
อีกทั้งยังไม่ลืมในเรื่องของโภชนาการ
นักกีฬาแต่ละคนจะต้องรับประทานอาหารตามสารอาหารที่กำหนดไว้
เพราะนี่เป็นสิ่งที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติญี่ปุ่นให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
รกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
การกีฬาแห่งประเทศไทยจะนำความรู้จากการศึกษาดูงานครั้งนี้
เป็นแนวคิดในการสร้างศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติของไทย
และเสนอต่อคณะรัฐมนตรีคาดว่าจะแล้วเสร็จในสี่ปีจากนี้
กว่าที่จะ มาถึงวันนี้การบริหารจัดการก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องมีการเรียนรู้นะครับ
เพราะว่าจะต้องมีการดูแลนักกีฬานะครับเรียกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ศูนย์ที่นี่เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ เป็นการปรับสภาพนักกีฬาด้วย
อย่างเช่น ถ้าเกิดเขารู้ว่านักกีฬาเนี่ยจะไปแข่งที่ริโอนะครับซึ่ง เวลาแตกต่างจากที่ญี่ปุ่น
เวลาการฝึกซ้อมเขาก็จะปรับให้เป็นเวลาเดียวกับที่ริโอเลย
รวมถึงเรื่องของการเก็บตัวในห้องที่ปรับบรรยากาศปรับความดันปรับอะไรต่าง
ให้เหมือนกับบรรยากาศที่เขาจะไปแข่งที่เมืองต่างเลย
นั่นแสดงให้เห็นว่าการมีศูนย์ฝึกเป็นของตัวเองคือรากฐานที่สำคัญในการพัฒนา
ที่สำคัญในการพัฒนา
ความประทับใจหนึ่งจากการมาเยี่ยมชม
คือข้อมูลที่ได้รับมาว่า
จากการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพัน
ญี่ปุ่นได้สี่สิบเอ็ดเหรียญ
เหรียญมาจากนักกีฬาที่
เก็บตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ

จะได้นำแบบอย่างของประเทศญี่ปุ่น

ครับ วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี